บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงกันก่อนนะครับ
ในวันนี้กระทรวงวัฒนธรรมก็มีการแจกหนังสือ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุญเดช
และหนังสือ เก้าสิบเก้า พระบรมราชวาท
น้อมนำราชร่มเย็นเป็นสุขศาสตร์เป็นวันที่สามนะครับ
โดยมีประชาชนหลั่งไหลไปขอรับหนังสือจำนวนมากครับ
ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
ติดตามได้จากคุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์
รายงานมาจากท้องสนามหลวงครับ

ที่กระทรวงวัฒนธรรมแจกหนังสือสำคัญ

ซึ่งก็มีประชาชนจำนวนมากเข้ามาต่อแถว
เพื่อรับหนังสือกันตั้งแต่ช่วงเวลาสามนาฬิกาค่ะ

เพื่อเข้ารับหนังสือสำคัญเกี่ยวกับในหลวงราชการที่เก้า
ที่กระทรวงวัฒนธรรมนำมาแจกจ่าย
ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
โดยเริ่มแจกรอบแรกตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่มารอต่อแถวกันตั้งแต่สามนาฬิกา
หนังสือสำคัญเกี่ยวกับในหลวงราชการที่เก้าทั้งสองเล่มนี้นะคะ
เล่มแรกมีชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชประวัติพระราชกรณียกิจต่าง
ตลอดการครองสิริราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี พร้อมพระบรมฉายาลักษณ์
ซึ่งมีหลายภาพที่หาชมได้ยากค่ะ
และอีกหนึ่งเล่มมีชื่อว่า เก้าสิบเก้า พระบรมราโชวาทน้อมนำราชร่มเย็นเป็นสุขสาร
มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ด้านประชาชนหลังได้รับหนังสือต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
แม้ว่าจะต้องใช้เวลาต่อแถวนานหลายชั่วโมงตั้งแต่เวลาสามนาฬิกา

เพราะหากเทียบกับการได้รับหนังสือของในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อนำไปเป็นที่ระลึกและน้อมนำหลักคำสอนของพระองค์ไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิต
การใช้เวลาเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าต่อชีวิตเป็นที่สุดแล้วค่ะ
เดี๋ยวเจ้ากลับไปเจ้าก็ไปอ่านอ่านจนจบจบแล้วเอาไว้ที่สูง รูปท่าน เจ้าไว้บนหัวนอนข้างฝานี่แม่นแต่รูปท่านทั้งหมดเลย ดีใจค่ะที่ได้มาแล้วก็ได้หนังสือกลับไปขนลุกเลยค่ะขาสั่นไปหมดเลย ด้านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
เมื่อเปิดให้รับหนังสือตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา
ก็มีประชาชนเข้ารับหนังสือเกือบหนึ่งหมื่นคนแล้วค่ะ
คาดว่าวันนี้จะสามารถแจกหนังสือได้ สองถึงสาม หมื่นเล่ม
โดยสำหรับประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัด

เพื่อให้ประชาชนได้รับอย่างทั่วถึงต่อไปค่ะ
วันนี้นะคะประชาชนก็มารอตั้งแต่เช้าอะค่ะเท่าที่ทราบบางคนมาตั้งแต่ตีสามนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วันแรกเหมือนกันก็คือเขาพร้อมใจกันมาแล้วก็มารอคิวทุกคนก็ทราบนะคะว่าเริ่มตั้งแต่เก้าโมงนะคะ
แต่เราก็มีการดูแลนะคะใครเป็นลมหรือว่าไม่สบายหรือว่าเหนื่อยเราก็จะมีคนมาดูแล พาไปนั่งแล้วก็พักผ่อนหาแอมโมเนียให้ดมนะคะเรามีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ต่างๆที่เข้ามาช่วยกันนะคะมีจิตอาสาเข้ามาช่วยงานนะคะ
ก็ถือว่าเรียบร้อยดีค่ะ
ขณะเดียวกันกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง

ได้ปรับย้ายสะพานแบรี่จากสะพานช้างโรงศรี
ด้านหลังกระทรวงกลาโหมมาติดตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโรงแรมรัตนโกศิลป์

เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งหนาแน่นอยู่บริเวณฝั่งแยกพระแม่ธรณีบีบมวยผม
เนื่องจากจุดสะพานช้างโรงศรีมีจำนวนประชาชนใช้สะพานลดลงแล้ว
โดยจะเริ่มย้ายและดำเนินก่อสร้างในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ

พรุ่งนี้ ก็เต็มที่ให้น้องๆเขาหน่อยก็คง
ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจากสามโมงเช้า

ที่บรรยากาศโดยรอบท้องสนามหลวงก็ยังคง
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่หลั่งไหลมากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
หากประชาชนที่ต้องการเดินทางมายังบริเวณท้องสนามหลวงในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ขอให้พกอุปกรณ์กันแดดเช่นร่มมาด้วยค่ะ
เนื่องจากว่าสภาพอากาศบริเวณท้องสนามหลวง
ตั้งแต่ตอนนี้ไปถึงช่วงบ่ายคาดว่าจะมีแดดร้อนและอบอ้าวนะคะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ